สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

โอเคมาแล้วมาแล้วก็มีหมอช้างมาดูดวงให้สองวันนะครับ

ก็มีเรื่องเศร้านะฮะในเรียกว่าต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ
เป็นเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเองนะครับ
ฆ่าตัวตายคุณผู้ชมครับก็ดิ่งร่างจมเจ้าพญาไปเลยนะ
จากกรณีนะครับที่นางสาวนิตยานะครับเป็นวัยรุ่นอายุสิบแปดปีนะครับคุณผู้ชม
แพร่ภาพสดตัวเองนะฮะทิ้งตัวลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะเกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณสักตีหนึ่งครึ่งนะฮะของรุ่งเช้าวันที่สองมกราที่ผ่านมา
ทั้งนี้นะครับได้มีการสอบปากคำนะครับสำหรับนายภัทรดนัยนะฮะซึ่งเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นแหละคุณผู้ชมครับนี่นะขออนุญาตดูผมก็ยังไม่เห็นเลย

น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะเรียกเขามาตั้งแต่ที่นาคนิวาสแถวโชคชัยสี่
นั่งวินคันนี้มานะฮะนั่งไปบอกว่าเรียกไปที่สะพานพระราม
แปดพอไปถึงเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่ได้ขึ้นสะพานนะนะ
นู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าทำไมมา

นู่นนั่นผู้หญิงบอกหนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูไม่โดดหรอก

เริ่มจะได้สติก็นั่งเงียบ

คือเพราะเพลงชื่อว่าแพ้แล้วผ่าน

โดยการบอกว่าจะให้เงินอีกห้าร้อยบาท

มอไซค์คนนี้เขาก็ไม่รู้ไงเขาก็เอามาถ่าย
ปรากฏว่าระหว่างถ่ายอยู่เนี่ยผู้หญิงก็ก้าวข้ามรั้วไปเนี่ยเห็นผู้ชมเห็นไหมฮะ นั่นน่ะ อ่า
เป็นรั้วนั่นนะฮะก้าวมายืนข้างนอก
เสร็จแล้วก็หันเหมือนกับลักษณะมาชูสองนิ้ว
แล้วก็ทิ้งตัวลงเจ้าพญาไปเลย
เสร็จปุ๊บผู้ชายก็ตกใจนะฮะหนุ่มรับจ้างเนี่ย
ก็วิ่งไปชะโงกดูในแม่น้ำปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ทะลึ่งตัวขึ้นมา
ทีสองทีหรือสามทีเนี่ยแล้วก็จมหายไป
เขาก็แบบรู้สึกว่าเขาเขาเสียใจมากที่
ไม่ช่วยนะ ช่วยตอน เออเขา เขาเขาบอกเขาคิดไม่ถึงว่าจะกล้าโดดลงไปจริง
น่าคิดไม่ถึงนะอย่างนี้แล้วไม่น่าเลยนะจริงต้องบอกเลยนะ
มันเห็นส่อแววแล้วว่ามันต้องโดดแน่
สำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับทางพันธบรวจเอกวิรดลนะฮะ
ท่านเป็นผู้กับการนะฮะอยู่ที่สนบวรมงคลนะครับ
ระบุกับทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐออนไลน์เลยนะครับ
ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะยังหาร่างไม่พบนะครับจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าตัวนางสาวนิยานั้นเนี่ยนะครับ
ยังมีชีวิตหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับสำหรับสาเหตุการกระโดดน้ำฆ่าตัวตายในครั้งนี้นะฮะ
เท่าที่ตรวจสอบมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของความรักนะครับ อืม
หลังจากนะฮะสอบสวนนะครับก็ได้มีการพบนะครับว่าข้อมูลต่างๆสอดคล้องกัน
ไม่ว่าจะเป็นในข้อมูลของเฟซบุ๊กการพูดถึงความรักในไลฟ์สดนะฮะ
แล้วก็จากการสอบพยานที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนี้เนี่ย
นะฮะที่พบว่านางสาวนิตยาเนี่ยมีการตัดเพาะเรื่องความรักนะครับ
ส่วนหากถามว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่นั้น ยังตอบไม่ได้จริงๆนะครับ
แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยนะครับว่าเพื่อนจริงของนางสาวนิตยานั้นเป็นใครกันบ้าง
เพราะในทางสืบสวนเนี่ยดูในเฟซบุ๊กแล้วพอสอบถามก็จะพบว่า
เพื่อนหลายคนเนี่ยไม่ได้รู้จักตัวตนจริงนะ
ก็เหมือนรู้จักแค่ผ่านในเฟซบุ๊คเท่านั้นเองนะฮะ
ส่วนตัวแฟนของนางสาวนิตยาซึ่งเป็นต้นเรื่องเนี่ย
ก็ยังไม่มีใครทราบว่าเป็น ใครมาจาก ไหน นะครับ เป็น ใคร อืม
เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าหลายคนกำลังตั้งข้อสังเกตอยู่ว่า
ไลฟ์สดครั้งนี้เนี่ยสำหรับน้องที่ถือโทรศัพท์เนี่ย
ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างผิดหรือไม่

จริงคือเขาก็ไม่รู้หรอกว่า

ครึ่งหน้าเลยทีเดียว

น้องก็เป็นคนหน้าตาดีนะหน้าตาน่ารักมากเนี่ย
ในหนังสือพิมพ์มีรูปอยู่สวยหน้าตาน่ารักอะ
นะครับแล้วก็เป็นคนจังหวัดระนอง

แล้วตัวน้องเองเนี่ยก็เห็นบอกว่าต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะฮะ

ส่วนคุณพ่อเองเนี่ยก็แยกทางคุณแม่ตั้งแต่เด็กนะฮะ

แล้วก็หลังจากนั้นออกจากระนองมาอยู่กรุงเทพ
แล้วก็เหมือนกับลักษณะว่ามาต่อสู้ชีวิตเอง

ก่อนเกิดเหตุได้มีการโพสต์ภาพของตัวเอง
พร้อมกับน้ำตาแล้วก็ชูสองนิ้วพร้อมแคปชั่นนะว่า
โดนผู้ชายเห็นแก่ตัวทำร้ายค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมามันสุดไม่สามารถอโหสิกรรมให้ได้

ไม่น้องเขาอาจจะแบบว่าอ่อนแอไปเนอะ
จริงแล้วเนี่ยต่อให้เลวร้ายขนาดไหนมันอโหสิกรรมได้หมดทุกอย่าง

เหมือนพี่ม้าที่อโหสิกรรมไปแล้ว

อ่านหนังสือพิมพ์ต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ปัญหาการกระทบกระทั่งกันระหว่างคน

โดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเนี่ย
ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังในเรื่องนี้นะคะ

ชัยจิตพิมพ์แสนรองภูมิกับการสอบสวน

ก็รับแจ้งจากนายสังเวิร์น

กำนันตำบลห้วยทัพมอนนะคะ

ข้างบ้านเลขที่ สี่สิบสาม ค่ะ
ซอยหลังวัดศรีรมันหมู่๔

ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พร้อม

จากการสอบสวนเบื้องต้นของทีมแพทย์พบ

ใช้งวงจับฟาดลงกับพื้นจนสิ้นใจค่ะ

รอบศพเนี่ยก็พบรอยเท้าช้างขนาดใหญ่เหยียบ
ย่ำไปทั่วสันนิษฐานว่าเป็นช้างเพียงตัวเดียว

อบศพให้หน่วยกู้ภัยนำไปส่ง
ชนสูตรนะคะที่โรงพยาบาลเขาชะเมา

แล้วก็เป็นที่สะลดใจของชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ด้วย

นายสังเวิร์นทวดห้วย
เห็นไหมเวลาไอ้นี่ปุ๊บเราก็จะอ่านลำบากนิดนึง
บอกว่าช้างที่บุกทำร้าย

อยู่ในโขลงใหญ่ประมาณสี่สิบตัวค่ะ

เขาวงแล้วก็อำเภอเขาชะเมา

ในพื้นที่ต่างแล้วแต่ก็ไม่คาดคิดว่า

ดังนั้นเขาไม่สามารถจะควบคุมได้ทั้งหมดเพราะว่ามันป่ามันใหญ่
แต่ก็มีคนบอกนะเขาบอกว่า

เขาก็เลยต้องย้ายถิ่น
พอย้ายถิ่นเนี่ยบางทีเขาก็จะ
ย้ายลงมาในถิ่นที่มีมนุษย์อยู่เหมือนกัน

เขาก็กินอะไร เขาก็อยู่ในที่ของเขา
อยู่มาวันหนึ่งเราไปลุกที่เขา
ของเขาอะเขาก็ต้องอยู่ของเขาดิ คืออันนี้
อันนี้อาจจะเป็นถิ่นของมนุษย์อยู่ก่อนแล้ว

ขยับขยับจนกระทั่งต้องมาอยู่อีกด้านหนึ่งลักษณะอย่างนั้น
แต่จริงต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดเหตุแค่กรณีเดียวด้วยค่ะ
เมื่อเวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันเลยนะคะ
หงวนสอนอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
ก็ออกไปกู้ตะข่ายดักปลาบริเวณลำห้วย

ก็จู่มีช้างป่าตัวใหญ่วิ่งเข้ามา

เสร็จปุ๊บในหงวนก็หนีไม่ทันถูกช้าง
ใช้เท้าเตะที่สะโพกได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาชะเมานะคะ
ว่าเป็นช้างป่าตัวเดียวกันเลย
อืมกับ เป็นตัวเดียวที่ทำร้ายที่ตรงเสียชีวิตเนี่ยนะ
คุณสุภกฤษพิเลิศลำนะคะ
บอกว่าเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสองตำบล

ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นช้างป่าตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ

หลังจากที่เลยปีใหม่ไปแล้ว
มันก็จะมีสถิติของการแบบว่า
รวบรวมการแบบบอกถึงเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงที่ปีใหม่
แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวในนี้นะฮะมีไลน์มาถามนะฮะ

หญิงสูงอายุที่หน้าตาดี

ใช้โทรศัพท์เครือข่ายอะไรมีคนอยากรู้
เดี๋ยวไปว่ากันในเบรกหน้า เดี๋ยวไปว่ากันในเบรกหน้า เออหนูอยากรู้ด้วย อะไรอะ
เดี๋ยวคุณแม่ต่อ ต้องบอกคุณผู้ชมนะ อะไรฮะคุณแองจี้ พี่หนุ่มถามมีคนถามเยอะมาก ถามหมดว่าพี่หนุ่มใช้เครือข่าย

จริงมันสุดแล้วผมเปลี่ยนแน่ผมบอกเลย

ว่ากันในเบรกหน้า เดี๋ยวเบรกนี้คุณมาอ่านข่าวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้สบาย

มาจากธรรมดาสามเบรกแล้วก็โอ้ทำไมหมดเร็วจัง
วันนี้เป็นสี่เบรกแล้ว แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆ ถูกอืม เหรอ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าในปีนี้แล้วก็ในวันนี้ค่ะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้แหละ
โดยกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัย
สรุปสถิติอุบัติเหตุนะฮะทางถนนประจำวันนี้เลยนะคะ

เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยครั้งยังมีอยู่
แต่ถ้าจะมุดถึงรวมทั้งประเทศเนี่ยสี่ร้อยครั้งไม่ทราบว่าเยอะไปหรือมากไปป่ะ
มีผู้เสียชีวิตห้าสิบเอ็ดคนแล้วก็บาดเจ็บทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบเอ็ดคน
โอเคนะก็รวมนะถ้าจะพูดถึงแล้วเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะทั้งหมดนะ
ถ้าเราจะพูดนะด้วยการแบบว่าสูงสุดคือการเมาสุราร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แล้วก็เรื่องของการขับรถผิดกฎหมายอาจจะขับรถเร็วอะไรอย่างนี้
ก็ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อ้าวสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมนะหกวัน อืม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะธันวาคมนะไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมปีนี้
เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดในทั้งประเทศนะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก เสียชีวิตรวมเนี่ยฮะ สามร้อยเจ็ดสิบ
เยอะเหมือนกันเนาะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาดเจ็บรวมเนี่ยนะก็คือสาม
จังหวัดมาดูนะที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยน่ารักมากเลย
มีแปดจังหวัดด้วยกันนะฮะได้แก่ชัยนาทตรังนครนายกนราธิวาสน่านยะรา
ระนองแล้วก็หนองบัวลำพูน่า รักมาก จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งอุดรธานี อืมอืมอื
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดนะสิบห้าคนนครราชสีมา
แล้วก็จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนคืออุดร นะฮะ อืม อุดรธานีนะครับ
จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยก็มีเหมือนกัน ก็มีมีหลายจังหวัดแปดจังหวัดด้วยกันเลยซึ่งไม่มีเลยนะน่ารักมาก
ตอนนี้ต้องบอกว่าอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้เปิดเผยถึงสถิตินะฮะ
ใน การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจำนวนบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยลดลงนะ จาก ปีที่แล้ว คือปีหก สิบเนี่ยลดลงครับเออ ปีนี้ลดลง อืม
เกิดจากการร่วมมือนะฮะของทุกภาคส่วนแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด นะฮะอืม
แล้วก็อย่างไรก็ตามจะเร่งผลักดันการขับเคลื่อนการลดอุบัติเหตุทางถนนในระยะยาวอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่อง
เพื่อที่จะลดอันตรายการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็สร้างการสัญจรที่ปลอดภัยตามมาตรฐานสากลกันเลยทีเดียว
ดังนั้นรองปลัดนะกระทรวงยุติธรรมนะในฐานะโฆษกกระทรวงยุติธรรมก็เลยมาเปิดเผยนะว่าสถิติเนี่ยศาลสั่งคุมประพฤติคดีพรบจราจรทางบกแล้วก็ขับรถประมาทในช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสิบ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมเนี่ยนะหก
ทั่วประเทศพบว่ามีผู้ที่สารสั่งคุมประพฤติทั้งหมด๓๕๑๗คดีโดยมากสุดได้แก่คดีขับเมาเมาไม่ขับนะแต่ก็ยังขับกันอยู่ทั้งนี้เนี่ยจังหวัดที่มียอดคดีสะสมสูงสุดคือ๕อันดับแรกได้แก่สุรินทร์
กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ จังหวัดสกลนคร นนทบุรี แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ
ใครฟังแล้วก็ปีหน้าลองใหม่เนาะ ให้มันแบบว่าลด น้อย ลงไปเรื่อยๆเลยทีเดียวนะฮะ จริงอืมลดลง อีกอืม
นี่มันลดได้นะไม่ใช่มันลดไม่ได้
ช่วงหน้าหนุ่มจะไม่ยุ่ง เพราะจะต้องพูดถึงเสกโลโซหนุ่มกลัวพี่เสกเอาปืนมายิง อีกแล้ว
แต่ได้ข่าวว่าพี่หนุ่มต้องเป็นคนพูด หนุ่มจะไม่ยุ่งไม่ได้เพราะว่าหนุ่มต้องเป็นคนเล่า อยู่ในนั้นแล้ว
แล้วปืนล่ะสิบนัดนะปั้งปั้งปั้งก็ตกใส่หัวผมหรือเปล่า
หนุ่มก็ต้องเล่าอยู่ดีหนุ่มต้องยุ่งแล้วค่ะเรื่องนี้คุณผู้ชมช่วงหน้า

เขายังอยู่ในนั้นนะไม่ต้องเปรี้ยง
เอาล่ะก่อนจะไปเรื่องอื่นพี่จะเคลียร์ก่อนไหมคะ

จริงแล้วคนมาถามผมเยอะมากจริงมันไม่ได้มีอะไรเลยนะ

มีอะไรมันไม่ได้มีอะไรจริง

เฉพาะพี่หรือเปล่าที่ใช้ไม่ได้หรือคนอื่นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ใช้ไม่ได้แต่คนอื่นเขาก็ได้ด่าไง

ในวงแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงอะไรเงี้ย พี่หนุ่มลองทุกทีอันหนูถามตรง พี่แต่ ฮะ

เรามีข่าวนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้
เอาช่วงนี้ก่อน
ช่วงนี้ก่อนเพราะข่าวนี้เขาแรงกว่า

ยิ้มแขกแสกเป็นไง ยิ้มแห้ง อ๋อ
ยิ้มแกกแสก มันเขียนคำนี้ จริงเหรอ แกกแส แสก ภาษาอีสานเขาไง
เสกโลโซยิ้มออกนะฮะรอดนอนคุกนะครับศาลนครศรีนะฮะ
ให้ประกันตัววงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นี่นะยิ้มแห้งนะแกะแทรกนะฮะ

เสกโลโซหรือว่าเสกสรรสุขพิมายนะครับ
ที่ไลฟ์สดนะฮะยิงปืนขึ้นฟ้าจำนวนสิบนัด
โดยอ้างว่าบวงสวงพระเจ้าตากศิลป์นะฮะ

ก่อนที่จะถูกหน่วยอรินทราชบุกจับคาบ้าน

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

ทางพลตำรวจโทชานเทพเสสเวทนะฮะ

การตรวจหาสารเสพติดนะฮะของคุณเสกโลโซเนี่ยนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย
ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับได้มีการรายงานผลตรวจปัสสาวะแล้วนะครับ
พบว่า ฉี่ของเสกเป็นสีม่วง นะฮะมีสารเมทแอมเฟตามีน
อยู่ในกลุ่มยาเสพติดประเภทยาไอซ์หรือว่ายาบ้า
ทั้งนี้นะครับสารเสพติดที่พบดังกล่าวนั้นอยู่ในกลุ่มยาเสพติดประเภทที่หนึ่งเลย
ทางพลตรวจโทชานเทพนะครับได้มีการกล่าวต่อนะครับว่า
อย่างไรก็ตามนั้นขั้นตอนต่อไปทางพนักงานสอบสวนสนคันนายาว
จะดำเนินการแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
โดยผิดกฎหมายเพิ่มเติมส่วนกรณีที่เคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อนนั้นนะฮะ
รวมถึงเข้ารับการบำบัดมาก่อนเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูหรือไม่
ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีเสพยาเสพติดมาก่อนแล้ว
แต่คดีดังกล่าวไม่เข้าเงื่อนไขฟื้นฟูเนื่อง
อีกสามข้อหานั่นคือมีอาวุธปืนนะครับแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและยิงปืนซึ่ง

ในเมืองหรือว่าในหมู่บ้านหรือชุมชน

ถึงเวลาเสร็จปุ๊บจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการดำเนินคดีนะฮะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ได้มีการพิจารณาแล้วนะฮะให้ประกันตัวเสกโลโซเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
พร้อมห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับส่วนนายทวีวัฒน์หรือว่าไข่นะฮะ
อายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นเพื่อนของเสกที่เป็นคนรับฝากอาวุธปืนกระบอกที่ใช้ยิงขึ้นฟ้าในคืนเกิดเหตุเนี่ย
สารประกันตัว ห้าหมื่น บาทนะฮะรวมถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ทางร็อกเกอร์ชื่อดังนะครับได้มีการกล่าวกับสื่อมวลชนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับว่า
ขอบคุณทุกคนและจะกลับมาจัดคอนเสิร์ตขอบคุณตำรวจนะฮะที่สภ.พรหมคีรี นะฮะ
และตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องคดีจะกลับมาทำบุญอีกครั้ง
ส่วนผลการตรวจปัสสาวะเจ้าตัวบอกว่ายืนยันว่ากินยานอนหลับจริงก่อนจะขึ้นรถตู้ไปพร้อมกับคุณอีฟแม็กซิมนะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนสาวบอกว่าจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับเรื่องปืนที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช

ประกันออกมานะฮะก็เรียกว่าเรื่องของคุณเสกเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามปีมาปีนี้
เป็นเรื่องที่ เป็นตำนานผมว่า
รวมถึงคุณการนะฮะอดีตภรรยาคุณเสก

หลายคนถามเอ๊ะโหนอีกหรือเปล่า
ทำไมทำไม เหมือนชื่อรายการพี่เหรอคะ

โหนกระแสเออ ตามรายการเขานั่นแหละ โหนกระแส

คุณการเขาก็ได้มีการลงข้อความ

พูดแทนลูกหรือเปล่า พูดแทนลูกไงก็เรียกพ่อเออ นั่นแหละ เออเขาพูดแทนลูก จบสักที นี่ไงนะเอ้าก็
เป็นเรื่องที่ต้องรอคอยดูกันต่อไป

กรุงเทพนี่ร้อนแล้วเนอะ เริ่มร้อนแล้ว
เย็นช่วงเช้าหน่อย นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าร้อนจัดก็คือยังโอเคอยู่
สามารถเดินถนนได้ล้านลา เหงื่อยังไม่ซึมอืม
เขารายงานมาว่าน้ำตกในแองกาล่าทางตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ
บนพรมแดนระหว่างรัฐ นิวยอร์กและของสหรัฐนะฮะกับประเทศแคนาดาโอ้ว้าว
เผชิญสภาพอากาศหนาวจัดมีน้ำแข็งขาวโพลนปกคลุมไปทั่ว
คาดว่าอุณหภูมิเนี่ยนะคะยังคงจะลดต่ำระดับลบสิบองศา

หลังจากที่ครั้งสุดท้ายที่น้ำตกในแองกาล่ากลายเป็นสภาพเป็นน้ำแข็ง

ซึ่งปีนั้นเนี่ยนะคะอุณหภูมิลดฮวบไปลบสิบเก้าองศาเซลเซียส
สภาพอากาศในประเทศแคนาดาในช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ สองพันสิบแปด เนี่ยมีอากาศหนาวจัด
ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง
แล้วก็น้ำตกในแองกาล่ามีหิมะปกคลุมจนขาวโพลน

เราเห็นน้ำมันตกตกอยู่อย่างนี้นะอยู่มันก็กลายเป็นน้ำแข็งเลย
จริงแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงนะในแต่ละทวีปเนี่ยมันแตกต่างกันนะ
อย่างแคนาดาเนี่ยพอลบสิบปั๊บกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย
แต่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเกาหลีอย่างนี้นะ

มันหนาวจัดมากนะแต่มันก็ยังไม่เป็นน้ำแข็งเท่าไหร่

ว่ามันหรือว่าความชื้นมันไม่เท่ากัน
ว่ามันอยู่ที่ สภาพของ น้ำอุ่น กับน้ำเย็นในในทะเลเนี่ย

ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าแคนาดามันเย็นของมันอยู่แล้วตลอดด้วย

แต่บ้านเราเนี่ยจริงแล้วบนดอยนี่หนาวหมดเลยเนอะ
ครับ ใช่ถ้าใครอยากจะสัมผัสหนาวเนี่ย ใช่อุณหภูมิเหมือนเมืองนอกเลยบ้านเรา
ขึ้นบน ใช่ ขึ้นบนเลย ค่ะยังมีฤดูหนาวค่ะบ้าน ไปช่วงนี้เลยค่ะ ถูกต้อง นะคะ ยังได้เจออยู่ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ชาวเน็ตก็โพสต์พฤติกรรมสุดแย่เลยนะคะเรียกว่าสุดยี้
ของหนุ่มคนนึงค่ะอ้างว่าเป็นจักรยานวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ค่าโดยสารโหดมากเลยทีเดียวส่งใกล้เนี่ยนะคะเก็บไปสี่ร้อยห้าสิบบาท
ไม่มีจ่ายเนี่ยทำร้ายด้วยนะคะ
ระบุว่าเตือนภัยคนนี้เนี่ยมันบอกว่ามันเป็นจักรยานยนต์รับจ้าง
ลองดูก่อนคุณผู้ชม เขาเขาถ่ายคลิปเอาไว้ อะไรอะ
ผู้หญิงคนนี้ ที่เขาเป็น นี่นะคะวินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซคันนี้นะ

ไปถึงแค่ข้างหน้าตรงถนนข้างหน้าแบบถนนใหญ่อีกเส้นหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่อะพี่

เออพี่พี่ทำอะไรอะ

คือไม่จ่ายก็ไม่ได้ดูสิ

แล้วรถแท็กซี่ก็ต้องรีบออกไปนะ

เออ ลุงไปเลยลุงไปเลย

คืออะไรวะผู้เสียหายรายนี้เขาก็เอาง่ายเลยอะ
คือจักรยานยนต์รับจ้างคันนี้ก็จอดอยู่ที่หน้าหมอชิดสอง
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรถติด แท็กซี่ก็ไม่มี
มอเตอร์ไซคันนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปส่งให้
ข้างนอกเนี่ยรถมันติด ทั้งนี้ความที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่เคยมาก็เลยขึ้นขึ้น มอเตอร์ไซค์ไปเออ
จากหมอชิดไม่ถึงกิโล

มันบอกว่าเทศกาลช่วงนี้เป็นเทศกาล

พอเราบอกว่าจะจ่ายร้อยเดียวโวยวาย
พอจะโทรหาตำรวจก็จะมาทำร้ายเราอีก

โพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็ข้อความระบุว่า

แล้วรถทัวร์ก็จอดอยู่ตรงข้ามหมอชิด
ตรงสะพานเลยนะคะตรงสะพานรอยอะ

ก็มีกลุ่มวินมาถามว่าจะไปไหน

แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยแบบไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าพวกผมเนี่ยจะนั่งแท็กซี่
กันก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอะนะคะพอสักพักหนึ่งอยู่ดีๆวินคันเดิมขับมาเลย มาบอกว่าเออรออยู่ตรงนี้นะ คันเดิมคันเดิมขับมาจอดคันที่บอก ไว้นั่นน่ะ คันที่บอกไว้น่ะบอกว่าเนี่ย ฮะ เหรอคันไหน คันเมื่อกี้เหรอ

ถอดเสื้อวินแล้วด้วยถอดเสื้อออกแล้วนะคะ
ผมก็เริ่มเอกใจว่าทำไมอยู่ดีมารอ

ระหว่างที่จอดรอก็จ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยว

คันที่มันมาจอดรอเนี่ยบอกว่าอ่าโอเค

จะได้จบเรื่องจะได้แยกกันไป

เพราะว่าผมก็ไม่กล้าที่จะไปโบกแท็กซี่แล้วตอนนี้
พวกเขาจะมาทำอะไรตอนระหว่างรอแท็กซี่อีกหรือเปล่า

งั้นลองนั่งไปก็แล้วกันเพราะคิดว่ามันคงไม่เท่าไหร่หรอก

ขับไปเร็วมากคือเอาง่ายเลยอะ

คันหนึ่งก็บอกว่าวิ่งไปวิภาวดีสักพักนึง

ตั้งใจจะให้แยกกันอันนี้คือตัวผู้ชายคนนี้เขารู้สึก
ผมก็เลยรีบลงจากรถแล้วก็โทรหาเพื่อนเลย
เพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยอยู่วัดเสมียน
อยู่กันคนละฝั่งเขาจับไปคนละที่
ดูสิผมเลยถามค่าวินเลยว่าเท่าไหร่
เพื่อที่จะจ่ายแล้วก็ให้แยกไปจากผมสักที
เขาบอกสี่ร้อยแปดสิบค่าวินจากหมอชิดน่ะ

แต่ตัวเขาบอกเขามีเงินอยู่แค่ร้อยเดียว
เขาก็ไม่ยอมก็เลยบอกว่าโทรไปบอกเพื่อนบอกว่า
ออกให้ออกเงินไปให้ก่อนจะได้แบบว่า
ให้มันจบไปอะไรอย่างนี้

เอองั้นเดี๋ยวอาสาขับรถไปส่งให้ที่เพื่อนอยู่ไหม
คนเราเนอะ

ไล่มันไปใครรู้จักญาติพี่น้อง

จับได้แล้วนะ จับได้แล้วนะ จับได้ที่ไหนเนี่ยยังไงเนี่ยแล้วมันว่ายังไง มาสองเนี่ย ดูสิ มันโจร ชัดเลยนี่ว่า
ข่าวกำลังอัปเดตว่าตอนนี้จับได้แล้ว แต่ยังไม่ยังไม่รายละเอียด ยังไม่ได้
จับได้แล้วนะตอนนี้นะโอ้โหมันสุดจริง
ฉวยโอกาสในช่วงที่รถติดติดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ดูสิไปหาโอกาสฉวยโอกาสคนอย่างเงี้ยนะ ดูสิ ไปบังคับขู่เข็นรีดเงินจากคนอีกดู อืม เลวซาม ต่ำ ช้ามากเลยอะ เออ
โอเคนะฮะมีอะไรอีกไหมฮะเรื่องต่อไป

เดี๋ยวกลับมา คุยเรื่องโทรศัพท์
ช่วงปีใหม่นะครับเราก็จะเข้ากันเร็วนิดนึง

มาถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องอะไรล่ะ
พี่จะเล่าของพี่ก่อนไหม เรื่องอะไรล่ะ

คือช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

แล้วก็คุณอ้ำพัชราภา

ก็นู่นเลยพากันไปที่มาเกาะ
ตาอันดับต้นของเราก็เป็นพี่เลี้ยงเด็ก

แล้วก็คุณหนิงก็พาน้องนิรินไปด้วย

ก็เลยทำให้เจ้าตัวยังคงสถานะโสดมาตลอด

แต่ไม่เรียกว่าไม่ต้องเหงาเลยทีเดียวเพราะว่าข้างยังมีเพื่อนหลาน
น่ารักคอยทำตัวให้ยิ้มได้ทุกวัน
เขาดูแลกันตลอดเลยสบายเลยดูแลเลี้ยงกันไป
พ่อแม่มันไม่ต้องยุ่งเลยนะ

ก็ทำนู่นนี่ของผมไปพยายามซ่อมโทรศัพท์

เห็นพี่อยู่ในภาพหรือว่าไม่เห็นว่าพี่เนี่ยไม่ลงรูป

แล้วพี่ก็ไม่ได้อยู่ในภาพกับคนอื่นด้วย
ยังไง พี่มดดำลงเนี่ย พี่มดดำลงเห็นไหม

คนอื่นเขาลงรูปกันกระจุยเลยแล้วมันเรื่องอะไรชีวิตไม่เคยเกาะใครต้องไป
นั่งเกาะสัญญาณเขาตลอดเวลา ใช่ ไม่เกาะสัญญาณคนอื่น เข้าใจ อ๋ออาศัยแชร์

เรื่องเนี่ยจริงปกติพี่ใช้ในเมืองไทยไม่ได้มีปัญหาถูกไหม

ที่นี่ก็เป็น ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่า อ๋อที่เมืองไทยก็เป็น

แต่ว่าทีนี้ด้วยจัญญาบันที่ผมต้องทำงานอยู่ในวงการบันเทิง

ค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหนจริงๆ แล้วอืม
ต้องขอโทษด้วยจริงนะคือพอดีผมทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย
คือเวลาพูดอะไรออกไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไปสร้างความเสียหาย
ที่มันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้ก็ได้ถูกไหมครับ
ฉะนั้นเนี่ยคือขอสงวนไว้แล้วกันแล้วก็ไม่เอ่ยกันแล้วกัน
นะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าค่ายที่ผมใช้อยู่เนี่ย
มันก็มีปัญหากันมาตลอดแล้วผมใช้มานานมาก
เป็นแบบยี่สิบกว่าปีแล้วเบอร์ผมก็ใช้มานานมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อดทนมาตลอดอะนะพยายามโทรไปเขาก็จะบอกเออมัน
มันก็พยายามจะแก้เนี่ยเรื่องของเรื่องอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกัน
คือผมไปมาเกาะนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เปิดบริการไป
จะลงนู่นนี่นั่น ละหลั่นล้าซะหน่อยใช้ได้สาม
สลึง สามสลึงนี่คือเปิดแล้วก็หมดแล้วนะ
คือเปิดไปพันกว่าแต่ใช้สามสลึงแล้วก็นิ่งเป็นสากเลย

คือถ้าผมพกคกไปด้วยก็คงจะตำส้มตำกินที่นั่น

โทรบอกที่เครือข่าย

ขอโทษคำเอ่ยไม่เพราะ เออ ผมผมผมมีอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็แบบอ่าอ่าแล้ว ยังไงอะ
เออให้ตรงนี้อ่าโอเคคือผมเคยเดินทางไงแล้ว

จนกระทั่งเขาบอกว่าอ๋อน่าจะเป็นเครือข่ายที่มาเกาะไม่ดีมั้งคะ

เชื่อไหมปีที่แล้วเอาเครือข่ายนี้ไป

คำพูดคำเดิมเลยเครือข่ายที่นู่นไม่ดีผมก็ไม่เข้าใจผมก็เลยถามว่า
ก็ในเมื่อคุณรู้เครือข่ายที่มาเก้าไม่ดีแล้วคุณจะไปลิงก์กับเขาทำไมล่ะ
เครือข่ายนั้นคุณก็ไปลิงก์กับเครือข่ายอื่นเขาสิ

ก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาผมก็ไม่เข้าใจ
ได้เงินคืนไหม ผมไม่รู้ได้หรือไม่ได้
ผมก็ไม่รู้ได้หรือไม่ได้แต่แต่ก็ผมก็เลยผมก็เลยไม่ใช้ผมก็เลยใช้เป็นอย่างอื่นไปแทน
เขาใช้แบบเกาะสัญญาณกันนู้นเกาะสัญญาณ เกาะสัญญาณเพื่อนไปก่อนแล้วเปลี่ยนหรือยังเนี่ยตกลงกลับมา ยังยัง
ค่ายแล้วว่าช่วยดูแลให้ผมหน่อยผมจะขอเปลี่ยนอะไรอย่างนี้

พี่หนุ่มจะไว้สมมุติว่าถ้ายืนโทรศัพท์อยู่เนี่ย
จะฮะแล้วก็จะเริ่มเดินหาไปเรื่อย

เขามาอยู่กับพี่แล้วคุยโทรศัพท์ให้จบเขาจะฮะอะไรนะพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยอ้าวอีกใหม่อีกรอบสิอะไรเงี้ย ตลอดเป็นอย่างนี้จริง

คือผมก็แบบก็ยิ้มแกรกแทรกไงวันยิ้ม

อเพราะพี่หนุ่มใช้มานานแล้วด้วยเนาะ
ปีครับพี่หนุ่มกี่ปีนะคะใช้คลื่นนี้

ยิ่งฟังยิ่งอยากรู้ว่าเครือข่ายอะไรมันมีไม่เยอะหรอก

นะ มันไม่ดีหรอกมัน

อันนี้มีภาพไหม

งงงๆไปก่อน ขอเป็นเฟสขอเป็นเฟส ไป ไปไป กูยังจะเป็นอยู่ไหมตรงเนี้ย
นางมะตูมเขาก็ไปเที่ยวกับต้นหอม
ส่งท้ายด้วยแล้วก็รับปีใหม่ด้วย
เราจะออกไปเที่ยวกันนั่นแหละแล้วอุ้ยทำไมหน้าสวยแล้วก็ออกไปเที่ยวกันนั่นแหละ ชมตัวเอง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แบบว่าเออไม่ยอมลุกจากเตียง เธอต้องแบบว่า หอม

หนึ่งเซตหนึ่งเซตก็คือซ้ายขวาแล้วก็ปากซ้ายขวาปากอะไรเงี้ยประมาณนั้น เซตหนึ่งก็แล้วก็ยังเออไม่ยังงงงไม่มองอีก อะไรแบบนี้

ก็อีกเซตหนึ่งอีอีอีอี
นาง มะตูมเขาเลยบอกว่านี่ ยืนอยู่อย่างเงี้ย นะ ถามหน่อย จะให้อยู่ตรงนี้ไหม วันหลังจะไม่มาด้วยละ กว่าจะได้ออกไปเที่ยวเนี่ยอ้อนกันอยู่นั่นแหละประมาณ นั้นนะก็ แค่นี้แหละไม่เห็นจะ มีอะไรเลย เออ งั้นงั้นแหละ เออลพี่มะตูมพี่มะตูมอืมเอ อ เขาแซวเล่นกับเพื่อนๆเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะต้องมีหนึ่ง เซตเออต้องมีหนึ่งเซตนะคุณแม่ะหนึ่ง เซต ดีไม่เสียบเอ้ยไม่ใช่ เอ้า ไม่แต่เขาเคยบอกไงถ้าเกิดเขางอนที่ในสามแซ่บคุณแม่เขาบอกถ้าเขางอนเขาต้องทำตัวแข็งเซตคุณแม่หนึ่งเซต ต้องเขา ตั้งแต่
ต่างประเทศกับบางอันก็ไปต่างประเทศ
คุยกันไปจนแบบโอ้โหญาติบวชอะผมบอกเลย
ไม่ทราบฮะ เอา
ไปช่วงหน้าค่ะคุณแม่แอฟของเรา

ทำไมพี่หนุ่มกล้าด่าเครือข่ายโทรศัพท์ขนาดนี้คะ

คืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่มั้ง
เพราะว่านักแสดงเขาจะไม่ค่อยไปต่อว่า

ใช่แต่พอเป็นนักแสดงเองเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่ง
โฆษณาเดี๋ยวเขาจะไม่เข้ารายการที่มึงทำอยู่นะ

ผมพูดกับผู้บริโภคจะไม่จ้างผมก็ไม่จ้างเท่านั้นเอง

เอาเงินค่าตัวที่จะมาจ่ายผมเนี่ยหรือไปจ่ายค่าในรายการ
เอาไปปรับปรุงสัญญาณมึงก่อนเถอะ อะไรที่ฉันยังไม่ได้ใบ้อะไรเลยดิฉันไม่ได้ ใบ้อะไรเลย ไปไป นมนมนมแม่แอปจัด ปาร์ตี้วันเกิดไงฉันไม่ได้ใบ้เลยฉันไม่ได้เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย เดือด ฮะ โอ้ไปที่ คุณแม่ แอฟฮะ เอาเดือดเดือด เดือดเดือดเออเอาโอเค แม่แอปจัดเต็ม ปาร์ตี้วันเกิดน้องปีใหม่ แม่แอฟ เล่าเล่า เล่าเล่าเล่าคนส่งส่งข้อความมาถาม ดูดิ
น่ารักสดใสในทีมโพนี่นะครับหนูน้อยขวัญใจมหาชนนะฮะน้องปีใหม่เตชะนรงค์นะฮะลูกสาวแม่แอฟนะ
ครับแล้วก็พ่อสงกรานต์อายุครบสามขวบพอดีเลยนะครับในวันปีใหม่ที่
ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางคุณแม่แอฟแล้วก็ครอบ

Little ปีใหม่นะครับก็เป็นปาร์ตี้วันเกิดเล็ก ๆ ที่มีธีมเป็นการ์ตูน My Little

กลายเป็นยูนิคอนสุดน่ารักนี่เห็นไหมฮะแล้วก็
เค้กก้อนโตนะฮะแล้วก็เต้นอย่างสนุกสนานนะครับมีคุณตาคุณยายคุณน้า
ลูกพี่ลูกน้องนะมีเพื่อนแล้วก็มีกรยานมิตรของ
คุณแม่มาร่วมงานกันอย่างอุ่นใจเลยทีเดียวนะครับงานนี้คุณแม่
นะฮะก็จัดเต็มเพื่อลูกสาวทุกอย่างเรียกว่างานเนี่ยเต็ม
ไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะแห่งความสุขนี่นะครับน่ารักทีเดียวเลยนะฮะ จริง ๆ แล้วผม
ยี่สิบปีเหมือนกัน รู้ได้ไง เนอะ ตอนนี้คือทุกคนใช้โทรศัพท์ ตอนเนี้ย ผมบอกเลย ค่ายโทรศัพท์ไม่
ต่างอะไรจากแฟน ดีไม่ดีก็คบกันไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่
พอเถอะเลิกกันไปสักที นี่ หญิง แก่หญิงแก่บอกว่าเปลี่ยนเถอะเฮงซวยมาก ยี่สิบปีนะมีสามเครือข่าย

ทุกคนส่งหาหมดเลยอาจจะมีปัญหาในเรื่องเดียวกัน
พี่ม้าหน้าเหมือนแหม่มโพดำสวยนะแหม่มโพดำ โพดำคือใครอะ
ก็หนึ่งเดียวคนนี้ป่ะเอ้ยไม่ใช่อ๋อแหม่มโพดำ
แหม่มโพดำ เพจเนาะแหม่มโพดำ เออนี่ไงเพจ

เราก็เคยเติมเงินเล่นเน็ตบอกใช้เป็นเดือนเล่นไปหนึ่งชั่วโมงเน็ต

นี่ไง รู้เลยว่าต้องเขียนคำนี้

หญิงแก่นะมาทำเป็นแบบว่าเชียร์

มาครูอ้วนเหรอ?

นี่นางแต่งตัวขนาดนี้เลย
เปิดหมดเลย

แล้วก็ลึกลงไปแบบถึงแบบร่องก้น

นางไปร้องเพลงตอนปีใหม่ซึ่ง

ไปดูด้านหน้านาน

ไม่ไม่โป๊แต่ว่าสั้นไง
แล้วก็ผ่าโอ้โหผ่าขึ้นไปถึงนู่นเลยเหรอ

เคก็เรียกได้ว่าสิบห้าปีที่ผ่านมา

แล้วก็ใส่ชุดสีแมทลิกนะฮะ

แต่มันเนื้อหนังมันเยอะไปหน่อยเนอะ

แล้วก็อย่ามาแซวว่าฉันเป็นป้านะ

มาจะต้องไม่มีใครแซวเลยโอ้นั่นน่ะสิ
คุณแม่ก็ไม่แตกต่างกันนะหลักหลักหกเหมือนกันไหมคะ อะไร ไม่ อ้วนเขาหลัก

ผิวไม่เกี่ยวแต่โครง

อืมดูสิโอ้โหเปรี้ยวปิ๊ดเปรี้ยวจริง
แต่เราเห็นคลิปที่คุณอ้วนไปร้องเพลง

เราเห็นในคลิปคุณอ้วนเขาลงเขาลงเขาลง

เดินแบบสวยอยู่รอบงานเราแอบเห็นอยู่
อีกหนึ่งเรื่องค่ะก็ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ศิลปินดาราก็หลายคนก็เดินทางกลับไปภูมิลำเนาของตัวเอง
ไปพบปะครอบอะไรคะคุณแม่

อันนี้เรื่องนี้ของคุณเกรทวรินทรนะคะ
ก็กลับไปภูมิลำเนาของตัวเองในวันสำคัญ
โดยหนุ่มเกรทก็ได้สวมบทบาทการเป็นเสียร้านทองค่ะ
ไปช่วยงานที่ร้านขายทองหวังเงินไทยเนี่ยของคุณแม่ด้วยนะคะชื่อร้านของเขา
งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครแวะเวียนไปที่ร้านก็จะได้พบกับคนขายหน้าหล่อ
คอยต้อนรับช่วยเลือกช่วยใส่ดูแลพูดคุยเรียกว่าอย่างเป็นกันเองเลย
งานนี้เนี่ยนะคะนางกวักไม่ต้องแค่มีลูกชายเจ้าของร้านบริการอย่างนี้เรียกเลย
ลูกค้าตรึมจริง
นี่ไม่โดนปล้นแน่ โดนไปแล้ว แต่แม่เนี่ยจับคนร้ายได้เองด้วย เก่งนะแม่เป็นเมียตำรวจ
จับคนร้ายเองก็อย่างผมยังบอกต้องระวังนะบอกแม่ด้วยนะ
เข้าไปเขามีที่ด้วย
ไปซื้อทองก็ได้แถมลายเซ็นต่าง
ลูกค้าสิ ลูกค้าเต็มเลยอะ เนาะไปช่วยงานแล้วนั่นเซ็นลาย เออ
เข่าเลยนะ น้องเขาเหรอ ไม่ใช่นี่น้องเขา เออ
เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในหล่มศักดิ์เลย เออใหญ่โตใหญ่โตกันไป
สำหรับใครที่ถามถ่ายมาเรื่องค่ายมือถือ

สมมุติว่าวันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยนะหกโมงสิบห้าเนี่ย

อ๋อไม่สิคะเราไม่เอา เราไม่พูด